หลอกลวงแล้วก็ลักทรัพย์นักท่องเที่ยว

เสียหายต่อภาพลักษณ์ของการท่องเที่ยวบ้านเรานะครับ

ก็รวบตัวผู้ต้องหาเป็นชายแต่งกายเป็นหญิง
มอมยานักท่องเที่ยวชาวศรีลังกา
จากนั้นพาไปห้องแล้วก็รูดทรัพย์เขา
คุณผู้ชมฮะตำรวจจับกลุ่มนายนพัฒระสรานะฮะ

เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับสารในข้อหารักทรัพย์

ก็เลยนำตัวมาสอบสวนที่สนห้วยขวาง
อย่างที่บอกฮะเธอก็เป็นชายแต่งกายหญิงนี่แหละครับ
จากการสอบสวนเบื้องต้นทราบว่านายนพัทรสราเนี่ย
แต่งกายคล้ายหญิงก็ถูกเจ้าหน้าที่ติดตามจับกลุ่มมานานเหมือนกันนะฮะ
หลังไปก่อเหตุมอมเมานักท่องเที่ยวชาวศรีลังกา
ก่อนจะลักทรัพย์เอาทรัพย์สินมีค่าของนักท่องเที่ยวไป
มูลค่าความเสียหายเป็นแสนนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นภายในห้องพักคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งย่านห้วยขวาง
เมื่อวันที่เก้าเมษายนที่ผ่านมานะครับ
โดยตัวผู้ต้องหาที่ถูกจับกลุ่มให้การปฏิเสธ
ทางชุดสืบสวนได้นำตัวส่งพนักงานสอบสวน
ดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป

ไม่รู้ว่าก่อเหตุกับนักท่องเที่ยวคนอื่นก่อนหน้านั้นหรือเปล่านะครับ
แล้วก็จะเชิญตัวผู้เสียหายก็คือนักท่องเที่ยวชาวศรีลังกา
มาให้ปากคำเพิ่มเติมแล้วก็ชี้ตัวผู้ก่อเหตุในวันนี้ด้วยนะครับ